น้ำตายังคงไหล
แต่ฉันยังวนคิดถึงเธอ
ทั้งที่ข้างในยังเจ็บช้ำ
แต่ฉันก็ยังจะคงพร่ำเพ้อ
โดนเขาทำเท่าไรหลอกลวงแค่ไหนไม่เคยจะจำ
ใจที่ยังบอบช้ำยังโดนเหยียบซ้ำ
ที่เดิมเสมอ ยิ่งโง่เอ๋ย
ฉันโดนทำอีกแล้ว ซ้ำที่เดิมอีกแล้ว
ย้ำกันเข้าไปและยังคงจำกันเข้าไป
ยังไม่เคยสนใจว่าข้างในฉันเหนื่อยล้า คิด
ถึงกันบ้างไหม ว่าต้องเจ็บแค่ไหน
ต้องโดนทำลายหัวใจ และบทขยี้เข้าไป
ไม่มีใครจะมาเห็นใจฉันเหนื่อยล้า
ว ไม่เคยจะเรียนรู้
ไม่เคยจะเข้าใจ
พอโดนทำเจ็บซ้ำก็กลับมานึกกลับมาคิด
กลับมาถามว่าฉันนั้นผิดตรงไหน
น้ำตายังคงไหลล้น แต่ฉันยังวนคิดถึงเธอ
ทั้งที่ข้างในยังเจ็บช้ำแต่ฉันก็ยังจะคงพร่ำเพ้อ

เดิมที่เธอกระทำให้เจ็บให้ช้ำตัวฉันเองแท้ๆที่โดนกี่ที
กลับไม่จำหัวใจของฉันดวงนี้หายไปเพราะอา

อย่างเธอเอาไปย่ำยีโอเวรกรรม ที่ใจทำด้วยอะไรเอาไปครั้งเดียวก็ยังไม่พอ คงผิดที่ฉันโง่เองไม่ทันจะคิดตอนเธอมา
ขอครั้งแรกเธอเอาไปความรักที่ฉันนั้น
เฝ้ารอไม่ทันรู้ตัวเลย
ราชปาของมันจะเหลือแต่ตอ
กลายเป็นคนโง่โง่โง่ให้เธอมาย่ำมายีหัวใจไม่เคย say no no no เจ็บใจเท่านี้จะพอหรือยัง หัวใจของฉันนั้นนาที่ถูกเธอเอาไปกระทำคงไม่ใช่ความผิดใครนอกจากความผิดไอ้โง่อย่างฉันน่ะ
ไม่เคยจะเรียนรู้ ไม่เคยจะเข้าใจ
พอโดนทำเจ็บซ้ำก็กลับมานึกกลับมาคิดกลับมาถามว่าฉันนั้นผิดตรงไหน
น้ำตายังคงไหลล้นแต่ฉันยังวนคิดถึงเธอ
ทั้งที่ข้างในยังเจ็บช้ำแต่ฉันก็ยังจะคงพร่ำเพ้อ
โดนเขาทำเท่าไรหลอกลวงแค่ไหนไม่เคยจะจำ

ดูแล้วเพลินจริงๆใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมขอฝากเพลงยายง้อเอ๋ยของคุณไข่มุกไว้
ด้วยละกันนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลากลับเข้าสู่การแข่งขันดวลราคาผู้เข้า
เลยจ้า

ครับ
เป็นเซลล์ขายอะไรคะ
ขายเกี่ยวกับห้องพักของโรงแรมค่ะ

อย่างนี้ถ้าอยากได้ห้องพักดีก็ต้องติดต่อคุณจัสมินเลย

แต่ทีนี้เป็นเซลล์เราเป็นคนขาย
แล้วเราจะถนัดเรื่องป้ายราคาเหรอคะวันนี้
เดี๋ยวต้องดูค่ะว่าเป็นยังไง
วันนี้คิดว่าจะคว้าเงินแสนไปได้ไหมคะ

เอาล่ะกว่าจะตอบได้นี่ไม่มีความมั่นใจเลยนะคะ
เราต้องประคับประคองจิตใจกับตัวช่วย

บอกได้เลยว่าเขาเนื้อหอมมากเลย

สวัสดีค่ะ

ก็หน้าก็บอกแล้วพี่เป็นนุ่มเนื้อหอม

กรุบนะพี่นุ้ยคุณจัสมินเธอเป็นเซลล์ค่ะ

โอ้พอจะมีเหลือให้พี่เข้าไปอยู่สักห้องไหมจ๊ะ
เฮ้ย

รวยหล่อนิสัยดีจัสมินเลือกแบบไหน

ทำไมจัสมินต้องเลือกพี่ด้วย โอ้ยรำคาญ ถ้าตอบแบบนี้เอาตังค์พี่ไปโดยไม่ต้อง
หยอกนะจ๊ะหยอก

ถ้าอยากได้ตังค์จริงเราต้องเข้าสู่การแข่งขันค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ ครับ ระหว่าง
ผู้ชายหล่อผู้ชายรวยชอบผู้ชายแบบไหน ถามใคร ถามพี่อะ
ระหว่างผู้ชายหล่อกับผู้ชายรวยพี่ชอบแบบไหน จะชอบผู้ชายทำไมเบิร์ก็เป็นผู้ชายมามุกไหนเนี่ย จะบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเป็นแฟนกั
น่าจะเหมือนกัน เฮ้ยจริงเหรอ เอ็งลองดูดิ ในนี้มีใครหน้าเหมือนเบิร์ดไหม ทำไม ใครหน้าคล้ายคุณโร

ขอไปพักหาคู่ให้คุณโรเบิร์ตสักแป๊บ

พร้อมกับคำถามข้อแรกของคุณจัสมินด้วยจ้า